คุณผู้ชมจากเรื่องของควันดำของรถเมย์ไปที่เรื่องของสุนัขกันหน่อยกับคน
ก็คือหมานี่แหละไล่กัดชาวบ้านครับอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สามีภรรยาเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเจอหมาไล่กัดนะฮะตัวเองก็บาดเจ็บ
รถก็ล้มก็พังเสียหายไปอีกแต่ว่าเจ้าของนั้นไม่รับผิดชอบด้วยนะครับ
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สถิตสังขาวประธานชมรมคนทำความดีสันติศุกร์
พร้อมคณะกรรมการชมรมก็เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
นายอดีศักดิ์ตำเมืองอายุหกสิบปีเป็นอดีตเกษตรอำเภอจุลาภรณ์
จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็นางพรทิพย์อายุห้าสิบปีเขาเป็นสามีภรรยากัน
บาดเจ็บนะฮะถูกหมาไล่กัดขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์
รถเองก็ล้มเสียหายด้วยทั้งสองคนก็บาดเจ็บเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
มกราคมสักประมาณหกโมงครึ่งช่วงเย็นนะครับ
นายอดีศักดิ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์
มีภรรยานั่งซ้อนท้ายแล้วก็อุ้มสุนัขพันธ์ปอมมาด้วย
อยู่ในซอยเจริญพรอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเจริญพรสามอยู่ห่างจากบ้านพักไปเพียงสามร้อยเมตร
มีหมาแม่ลูกอ่อนเขาชื่อว่าอีแต้มครับวิ่งไล่กัดดุร้ายมาก
พยายามยกขาหนีแล้วก็ตามเพื่อให้มันรอดพ้นคมเขี้ยวของอีแต้นแล้วก็ตาม
แต่ก็หลบไม่ทันถูกกัดเข้าที่เท้าขวาแล้วก็นิ้วเท้าด้านขวา
พอจะหลบจะหลบสุดท้ายรถก็ล้มเสียหลักอย่างแรงบาดเจ็บไปอีกรถก็พังอีกครับ
ก่อนจะมีเพื่อนบ้านไปช่วยต่อมาเนี่ยลูกชายก็พาเขากับภรรยาเนี่ยส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีแต้มไอ้หมาตัวนี้นะก็ถูกจับกลับเข้าไปที่บ้านของเจ้าของกันไปนะครับ
อดีศักดิ์บอกว่าเขามีบาดแผลถูกกัดที่บริเวณหลังเท้าขวาแล้วก็นิ้วกลางด้านขวารวมสองแผล
แล้วก็มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณเข่าขวาแล้วก็ข้อศอกขวาเพราะว่ารถล้มด้วยนะครับ
ซึ่งแพทย์ก็พยายามในการช่วยกันทำแผลแล้วก็ฉีดยาป้องกันโรคพิสุนักบ้า
แล้วก็เรื่องของโรคบาดทะยักด้วยนะแพทย์ก็ให้นัดไปฉีดรวมๆแล้วต้องฉีดทั้งหมดเจ็ดเข็มด้วยกัน
ส่วนภรรยาเนี่ยข้อเท้าขวาแตกร้าวแพทย์ต้องเข้าเฝือกดามเพราะว่ารถล้มนะฮะ
แล้วก็ต้องใช้ไม้ค้ำยันในการเดินด้วย
หลังเกิดเหตุทางเพื่อนบ้านก็ยังไม่ได้ไปพบหรือว่าไม่ได้ไปแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด
โดยที่ผ่านมาอีแต้มที่หมาที่ไปกัดเขาเนี่ยนะฮะเคยไล่กัดชาวบ้านมาก่อนบาดเจ็บกันแล้วหลายคน
แต่เจ้าของก็อ้างบอกว่ามันไม่เคยกัดใครเลยแล้วก็ไม่รับผิดชอบทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งเขากับภรรยาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลต้องเสียเงินไปเป็นพันๆนะฮะแล้วก็ต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บหลายวัน
ถ้าเจ้าของหมาเนี่ยยังไม่รับผิดชอบอาจจะไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อ
ไปเพราะเรื่องนี้หมามีเจ้าของและรู้เจ้าของแล้วก็สามารถเอาเรื่องเอาความกันได้นะครับ